ดูเหตุการณ์นี้หน่อยแม่เห็นแล้วก็สงสารหนูน้อยคนนี้เหลือเกิน
ทารกแรกเกิดอายุแค่สองวัน

เข้าไปถึงพื้นที่จะกรีดยางได้ยินเสียงเด็กร้อง
ดังลั่นป่าเลยพื้นที่ป่าสวนยางตรงนั้นอะ
นี่เดินไปเดินมานี่ไปเจอฮะ
ย่าเยอะต้นไม้เนี่ยถูกพันเอาไว้เต็มตัวเลย
มันเอาใบไม้มาสุมกองทับเด็กเอาไว้ค่ะ
เหมือนตั้งใจว่าไม่ให้ใครมาหาเจอ

ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว นี่รถเกิดไว้นาน

เจมส์ ผมไปช่วยปูเอ๊ะไปช่วยปูเร็ว

กล้วยกู ป้าพี่เขียวป้า แม่นะโล เอานะ

ตายหุ้ง

มา นั่นเร็ว ไปเลยโอ้ยไปสังว่ามันนี่วะ เด็กยิง โอ้โหนี่ฮะ ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็ว นี่รถเกิดไว้นานเร็ว
นี่ฮะหนูน้อยคนนี้

คนที่ไปเจอบอกแรกคลอดแน่
ร้องเสียงดังอยู่กลางป่าสวนยางตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ

เศษย่าเศษดินเต็มตัวไปหมด
แล้วที่หนูน้อยคนนี้เนี่ย
ที่ตัวของหนูน้อยคนนี้มีใบไม้พันเอาไว้ตามร่างกายเลยนะฮะ
พันตั้งแต่ขาถึงปากเลยนะครับ

คือชาวบ้านบอกว่าคาดว่าคนที่เอามาทิ้งเนี่ย
หนึ่งล่ะคือต้องการให้เสียชีวิตแน่
สองคือไม่อยากให้ใครมาเห็น
คือถ้าเด็กเสียชีวิตไปแล้วก็คงอีกนานกว่าจะเจอ
จนกว่าจะมีกลงมีกลิ่นเหม็นอะไรออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตีห้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับเช้ามืดวันนี้ครับ
ชาวบ้านเขาแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะฮะ
กู้ภัยมูลที่ประชาร่วมใจที่เขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
ชาวบ้านไปกรีดยางครับวันนี้แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องนะฮะ
แล้วก็หากันจนเจอเด็กถูกทิ้งไว้ที่พื้นในป่า
ในพื้นที่หมู่สองบ้านบางซ่าน
ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมที่กระบี่นะฮะ
จุดที่ทารกแรกคลอดคนนี้ถูกทิ้งเอาไว้กู้ภัย
บอกว่าเป็นเนินเขาสูงชันด้วยนะฮะ
คือถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องขึ้นมาเดินมาประมาณสิบนาที
จากสวนยางที่ชาวบ้านเขามากรีดยางแล้วได้ยินเสียงเด็กร้องอะ
แสดงว่าคนที่เอามาทิ้งนี่จะแบบโหดั้นด้นขึ้นมาทิ้งเลยอะ
ตั้งใจจะพาไปทิ้งในจุดที่เข้าไปย่า
ไม่ค่อยเดินผ่าน แต่เช้ามืดวันนี้ชาวบ้านมากรีดยาง
โอ้โหหนูน้อยคนนี้ก็ร้องเสียงดังตลอดเวลานะ

นำไปโรงพยาบาลเขาพนมนะครับส่งไปที่นั่นก่อนนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าทารกคนนี้อายุเพิ่งสองวันเป็นทารกแรกคลอดเป็นผู้หญิงนะครับ
โชคดีมากคือไม่มีมดแมลงหนอน สัตว์มีพิษสัตว์ร้ายอะไรต่างเนี่ยมากัดมาทำอะไรหนูน้อยคนนี้นะครับ
ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลเขาพนมให้เจ้าหน้าที่ช่วยดูแล
ตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมที่จังหวัดกระบี่
ถ้าเฉพาะโรงพยาบาลเขาพนมไม่มีการคลอดทารกในช่วงสามถึงห้าวันที่ผ่านมาเลยนะ
ที่คาดว่าจะเป็นแม่หรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่เอาเด็กคนนี้มาทิ้งไม่มีใครมาคลอดที่นั่น
ก็หนึ่งก็คืออาจจะคลอดที่โรงพยาบาลอื่น หรือว่าอาจจะคลอดเองที่บ้าน
แล้วไม่อยากเลี้ยงก็เลยเอามาทิ้งแต่มันใจร้ายเกินไปไหม เกินไปมากค่ะ
ใช่ไหม เลี้ยงไม่ไหวไปหาเจ้าหน้าที่ก็ได้ บอกเจ้าหน้าที่ก็ได้เขามีวิธีการในการดูแล ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทางพมเนี่ยจะมารับดูแลเด็กคนนี้ต่อไปนะครับแล้วก็จะตามหาแม่ของน้องด้วยนะครับ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง ครับ โอ้โหนะคะ